หรือว่าป้าเก่งฟ้าในตำนานที่หลายคนให้ฉายาคุณป้าเขาเอาไว้

และมักจะมีวีรกรรมอยู่บนท้องถนนอยู่บ่อยฮะ
เหตุการณ์ที่เป็นข่าวดังเนี่ยย้อนกลับไปมีตั้งแต่ช่วงปี
หกสี่ นะฮะ เป็นข่าวหลายรอบมากครับ ปาดหน้ากดกระจกด่ากราด เป็นข่าวหลายรอบอะ ใช่

ปี หกหก เนี่ยเมื่อตอนสิงหาคมที่ผ่านมาก็มี ข่าวไปแล้ว รอบหนึ่ง มีข่าว ค่ะ ใช่
มีข่าวอีกแล้วคุณขวัญคุณผู้ชมแต่รอบนี้เรื่องราวไม่ได้เกิดบนท้องถนนแบบนี้
เหรอเกิดในหมู่บ้านแล้วมันมีภาพเหตุการณ์ที่ว่า
ป้าบริโอเนี่ยฉายาของป้าเขานะครับ
พาลูกชายไปหยุมหัวเพื่อนบ้าน
แล้วมีคนถ่ายคลิปเอาไว้ได้แบบนี้
ลองดูหน่อยว่าเกิดอะไรขึ้นครับ ค่ะ
เฮ้ยตำรวจช่วยกันดิวะ เห็นไหมล่ะ พอแล้วพี่
นี่ฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นหนึ่งธันวาคมครับ
ช่วงประมาณสักบ่ายสามโมงเศษตามวันเวลา
ในวงจรปิดที่เห็นคลิปนี้นะฮะ เป็น

วุ่นวายครับ ผู้เสียหายก็คือลูกศรสีเขียวที่ชี้ตรง

นะฮะชื่อคุณนาเดีย ลูกศรสีแดงเนี่ย ข้าง
ไปหยิบอะไรจากมือลูกชายมาสักอย่างแล้ว
ก่อนจะเดินย้อนกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่ง

มีปัญหาทะเลาะวิวาดกันกับลูกชายของป้าบริโอ
แล้วก็ป้าบริโอในตำนานฮะ
โดยผู้เป็นแม่ยืนถ่ายคลิปอยู่ไม่ห่าง
ส่วนลูกชายก็ไปยื้อยุดฉุดกระชาก
เนี่ยครับดึงกันไปดึงกันมาแบบนี้
บ่ายสามโมงสิบสี่นาที
แฟนนุ่มของนางสาวนาเดียครับ
นั่งรถแท็กซี่เข้ามาและเห็นเหตุการณ์พอดี
ก็เลยไปชกต่อยกับลูกชายของป้าบริโอ

ตะโกนถามว่าทำเมียกูทำไม
ก่อนที่คนขับแท็กซี่จะเข้ามาดูลูกชายป้าบีโอ

มีเพื่อนบ้านเข้ามาช่วยห้าม
ลองดูเหตุการณ์ตรงนั้นหน่อยนะฮะ
โอ้เนี่ยครับคุณผู้ชมครับ

ป้าบริโอเห็นลูกชายนอนกองก็ลงมาดูลูกครับ

เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเข้ามาช่วยปฐมพยาบาล
แฟนของนางสาวนาเดียด้วยความโมโหครับเนี่ย

เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น
นางสาวนาเดียเพื่อนบ้านเอาคลิปวงจรปิดมาร้องเรียน
โดยบอกว่าถูกลูกชายของป้าบริโอทำร้าย
หยุมหัวจิกผมจิกหน้าแล้วชิงมือถือไป
ส่วนตัวของป้าบริโอ อยู่ในเหตุการณ์ด้วย
ไม่ได้ช่วยเข้ามาห้ามยืนถ่ายคลิปเอาไว้แบบนั้น
เธอก็งงว่าทำไมไม่ช่วยห้ามกันหน่อย

นางสาวนาเดียครับเธอบอกว่าบ้านของเธอกับป้าบริโอ
เป็นเหมือนบ้านแฝดผนังบ้านติดกัน
หันหน้าเข้าหาสวนสาธารณะ
ตัวของลูกชายป้าบริโอเนี่ยเดินมาเก็บใบไม้หน้าบ้านของเธอ
เธอก็เลยบอกว่าโอ๊ยไม่ชอบให้คนอื่นมาหน้าบ้าน

ปรากฏว่าลูกชายป้าบริโอเนี่ย
ด่ากลับด้วยถ้อยคำหยาบคาย

จะนำคลิปไปร้องเรียนนักข่าวเดี๋ยวจะแจ้งตำรวจด้วย
จากนั้นถูกสองแม่ลูกรุมทำร้ายร่างกาย
เธอถูกถีบโดนจิกหัว

แฟนของเธอมาเห็นภาพแบบนั้น

ก็เลยเกิดเหตุการณ์แบบที่เราเห็นกันไป

ถามป้าบริโอว่าทำร้ายแฟนทำไม
ปรากฏว่าลูกชายป้าบริโอเนี่ย

และใช้หมัดกำลูกกุญแจเอาไว้ชกเข้าที่หน้า

ข้อมูลในฝั่งของผู้เสียหายบอกแบบนี้นะฮะ

เป็นหลายสิบปีนะครับ

ทำอะไรไม่ได้เลยตอนคืนก็เคาะผนังบ้านนอนไม่ได้เลย

หรือว่าบ้านข้างหลังบ้านที่ข้ามคลองไปนะครับ

จนตอนนี้เห็นว่าข้างบ้านอยู่

ตะโกนด่าโหวกเวกโวยวายใส่เขาทั้งวัน

ก็คือนางสาวนาเดียคนนี้นะฮะ
แล้วก็แฟนหนุ่มของเธอที่เมื่อกี้ให้สัมภาษณ์

ขออนุญาตสอบถามพูดคุยไปกดกริ่งเรียก

ลูกศรสีแดงชี้เอาไว้อยู่ตรงนั้น

จะเอาไปทำอะไร ไม่ใช่เบื้อนพ่านใครสักหน่อย

ภาพนักข่าวพี่นักข่าวของเราเนี่ยโดนถ่ายภาพด้วยครับบอกว่า
ฉันจะถ่ายภาพพวกเธอนี่ถ่ายแบบนี้เลยฮะถ่ายภาพนักข่าว
แล้วก็ผู้เสียหายถ่ายไปให้หมดเลยป้าเขาถ่ายหมดเลยอะครับ
ทางด้านผู้เสียหายไปแจ้งตำรวจแล้วที่สภ.บางบัวทอง
อยากให้ตำรวจเนี่ยเป็นคนกลางมาช่วยแก้ปัญหาที่เกิดขึ้น เพราะว่าป้าบริโอนั้นก็ส่วนใหญ่เนี่ย หลังแจ้งความนะ
จะมีข่าวอยู่ในพื้นที่ย่านบางบัวทองไซน้อยที่นนทบุรีนะฮะวันนี้ทีมข่าวลงพื้นที่ไปที่หมู่บ้านดังกล่าวครับ
ยังบ่นอยู่เลยเรื่องที่เกิดขึ้นอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาดูแลหน่อยเพราะว่า
เพราะพอเหตุการณ์ล่าสุดเมื่อหนึ่งธันวาคมมีการใช้กำลังกันเนี่ย

อย่างคุณลุงท่านนี้เขาเป็นอดีตพนักงานธนาคารแห่งหนึ่ง

คือบ้านของลุงเขาอยู่ห่างไปเนี่ยไม่ไกลนะประมาณ ห้าสิบ เมตร

ยังเคยถูกป้าบริโอตะโกนด่าและยกเท้าให้แบบไม่มีเหตุผลเลย

ถามว่าลุงลุงมั่นใจหรือว่าป้าเขาด่าลุง
ลุงบอกว่าอ้าวตรงนั้นมีผมอยู่คนเดียวเลย

หันซ้ายหันขวาไม่เจอใครแล้วยกเท้าให้อีกต่างหาก

ดูแล้วดูอีกเออมีเราอยู่คนเดียวตรงนี้นี่น่ะ

ลุงบอกว่าเป็นไปได้ว่าเวลาป้าเขามีเรื่องกับเพื่อนบ้านคนนู้นคนนี้
ลุงเขาไปเป็นพยานให้กับคนที่เขาเดือดร้อนไง

อาจจะทำให้ป้าบริโอไม่สบายใจไม่พอใจหรือเปล่า
ที่ผ่านมาแม้ตำรวจจะเข้ามาไกลเกลี่ยมาพูดคุยแล้ว
แต่เหมือนว่าเรื่องราวมันก็ยังคงเกิดขึ้นมาเรื่อย
จนตอนนี้ก็มืดแปดด้านไม่รู้จะเอายังไงกันต่อแล้ว
ล่าสุดครับมีรายงานข่าวว่าป้าบริโอเนี่ยเตรียมหลักฐานเตรียมเอกสารข้อมูลทุกอย่าง
เพื่อเตรียมจะสู้กลับฮะส่วนประเด็นที่ถูกกล่าวหาว่า
ขโมยโทรศัพท์มือถือของคู่กรณีไปนั้นมีข้อมูลว่าป้าบริโอชี้แจงว่าไม่จริง
ตอนนั้นที่หยิบไปเนี่ยเข้าใจว่าเป็นโทรศัพท์ของลูกชายแต่พอรู้ว่าเอาไม่ใช่
ก็เอาไปคืนแล้วเรียบร้อย ฝ่ายคู่กรณีที่ให้ข้อมูลอันเป็นเท็จ
และทำให้ป้าและครอบครัวเสียหายระวังกำลังคิดอยู่คิดว่าอะไรป้า
เห็นว่าเตรียมจะฟ้องกลับหรือไม่อย่างไร อยู่ระหว่างการรวบรวมข้อมูลหลักฐาน
และถ้าหากว่านำเสนอข่าวแบบไม่เป็นกลางป้าเขาบอกเลยจะขอเอาผิดทางกฎหมายด้วยป้า
เขาบอกว่าเขาก็มีคลิปหลักฐานเหมือนกัน ดังนั้นเดี๋ยวเมื่อไหร่ป้าบริโอและก็ลูกชายพร้อมจะชี้แจง
เดี๋ยวรอฟังข้อมูลเพิ่มเติมจะได้ฟังให้ครบทุกด้านก่อน
ว่าเรื่องราวต้นสายปลายเหตุที่แท้จริงนั้นมันเกิดอะไรขึ้น
และทางคดีมีความคืบหน้าอย่างไรจะรายงานให้ทราบต่อไปฮะ